คุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่าต้องบอกว่า

นี่ไงคะแม่บัวผันทางโสค่ะ
หมอลำซิ่งสุดฮอตยอดฮิตของเราเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะแม่เต้นโยกขนาดนี้นะคะ

งานจุกเข้ามาห้างานไปเลยล่ะค่ะ

แม่บัวผันถังโสค่ะตัวแม่หมอลำซิ่งยืนหนึ่งของเรานี่แหละค่ะ
ความสามารถไม่ต้องพูดถึงนะคะล้นเหลืออลังการค่ะ
เราไม่เถียงค่ะแต่แม้เรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ยทิ้งไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะแม่บัวผันโพสต์เลยค่ะภาพไปไหว้องค์ท้าเวสุวรรณค่ะ
พร้อมข้อความบอกว่าสาธุค่ะปู่วันนี้ลูกหลานได้รับงานห้างงานค่ะ
จะตั้งใจทำงานแล้วจะมาทำบุญตามที่ลูกได้กล่าววาจาไว้สาธุดังค่ะ
แม่บัวผันค่ะนะคะก็เล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยไปไหว้ขอพรจากท้าเวสุวรรณที่วัดบ่อแก้วจังหวัดกาลสินนี่แหละค่ะ
ยกมือท่วมหัวขอให้ปังขอให้งานรุมทีเถอะ

ไปปุ๊บไหว้ปั๊บโอ้โหเหมือนเสกได้
งานรุมของจริงค่ะคุณผู้ชมงานจ้างพุ่งเข้าสองวันห้างานจุกไปเลย
เรียกว่าปังทันตาเหมือนเสกเวทมนต์แบบนั้นเลยนะคะแม่บอกค่ะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะหาโอกาสกลับไปทำบุญสร้างองค์ท้าเวสวรรณเพิ่มอีกตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ

แม่บัวผันส่งคลิปมาคุณผู้ชมอยากให้ดูห้ามละสายตาค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมแม่จุดประทัดค่ะ
จุดไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมคะ

นี่ ซึ่งแน่นอนนะคะเราก็บันทึกเอาไว้นะคะ
แบบนี้เลยนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ขอให้ทุกคนปั้งสับแบบนี้เลยค่ะ
ไหว้แล้วได้ก็เลยเกิดความเชื่อความศรัทธาขึ้นมานะคะ
ใดก็แล้วแต่แต่แม่ก็ขยันทำงานนะคะถึงจะได้เงินมา